เอาล่ะมาเติมความสุขด้วยการรับประทานอาหารกันต่อดีกว่า

เส้นขนมจีนยาวเหนียวนุ่มเจ้านี้
ฉันบอกว่าอร่อยแน่นอนการันตี
เพราะว่าเขาได้รับการยอมรับมานานกว่าสามสิบปี
นั่นก็คือขนมจีนน้ำยาป้านวย

นี่กำลังคนหม้อใหญ่ทีเดียวนะคะ

ขนมจีนเป็นตะก้าตะก้าแบบเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
เป็นขนมจีนสูตรดั้งเดิมค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
เป็นร้านที่ขายทั้งแบบขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วย

ใครได้ชิมได้ลิ้มรสแล้วก็ชื่นชอบกันทั้งนั้น
เพราะเขาขายมานานกว่าสามสิบปีร้านใหญ่ขนาดนี้ล่ะคุณ
เด็ดก็คือเส้นขนมจีนที่เหนียวนุ่มสดใหม่ทุกวัน
แล้วก็ยังมีน้ำยาให้เลือกถึงสามน้ำยาด้วยกัน
ก็คือน้ำยาปลายี่สกรสชาติกลม
น้ำยาปลา น้ำยาป่านะคะ
แล้วก็น้ำยาน้ำพริกขายเพียงจานละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
เออเติมแล้วก็เติมอีกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านขนมจีนน้ำยาป้าหน่วย
ก็คือนายวินิตพลช่างป่าอายุสามสิบเก้าปีค่ะ

ขายขนมจีนน้ำยามานานกว่าสามสิบปีแล้วล่ะ
จนกระทั่งถึงตอนที่ตัวเองเป็นรุ่นลูก
ก็สืบกิจการสารต่อนะคะ
โดยแต่ละวันก็จะมีลูกค้าตามตลาด
มาสั่งจองขนมจีนน้ำยาไปวางขาย
บางครั้งมีงานบุญงานประเพณีงานมงคลต่าง
ก็มาสั่งขนมจีนน้ำยาไปเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน
รับประกันความอร่อยเลยค่ะคุณ
ขายมาสามสิบปีบอกกันปากต่อปากนะคะ

ชิมกันได้ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ส่วนขายส่งขนมจีนกิโลหนึ่งยี่สิบบาทเท่านั้น

ใช่ถ้าน้ำยานะคะน้ำยากะทิปลายี่สกขายส่งกิโลกรัมละเก้าสิบบาท
น้ำยาป่าก็กิโลละเก้าสิบบาท

สรุปคือน้ำยากิโลกรัมละเก้าสิบบาท
ส่วนขนมจีนเนี่ยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใครสนใจขอกลืนน้ำลายแป๊บนึง

เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรให้คุณผู้ชม
ขนมจีนน้ำยาป้าหน่วยสี่แยกวังน้ำเย็นนะคะ

ว่ามันอร่อย เป็นอาหาร